สบัดทั่วไทย
ประเดิมตอนแรกในช่วงสะบัดทั่วไทย

ผมจะพาไปดูสุดยอดปลาทูไทย
ที่บรรดานักชิมต่างยกนิ้วให้
นั่นก็คือปลาถูโป๊ะ
สงสัยกันไหมล่ะครับว่าปลาทูโป๊ะมันคืออะไร
โป๊ะปลาทูหน้าตาเป็นแบบไหน
ไปครับไปผมจะพาไปชมกัน
แม่แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูปุ๊แห่แปะแห่โป๊ะถูกแล้วครับ

ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับไม่ค่อยมีใครทำแล้วนะครับ
แหมอยากจะรู้แล้วสิครับว่าโป๊ะปลาทูที่นี่เนี่ยมีลักษณะยังไง
แล้วปลาทูโป๊ะจะอร่อยมากแค่ไหนแหมคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับโหยนั่งเรือมาสักพักแล้วนะครับ
ตอนนี้เราเห็นแล้วนะปากอ่าวเพชรบุรี
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องขับเรือแล้วนะครับ

สวัสดีครับ แล้วอย่างนี้เราเราออกวันหนึ่งอะกี่

ครับกลางวันเนี่ยน้ำนี่ออกเที่ยวเลย
ตอนคืนครับรอบประมาณรอบประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มอีกรอบครับ
เราคิดว่าจะได้ประมาณกี่กิโลพี่ มันก็ไม่แน่นอนแต่
นอนไม่ได้แต่ว่ามั่นใจว่าวันนี้มีพ่อมีป๋าว่ามัน

นี่ครับคุณผู้ชมครับโป๊ะปลาทูที่เรานั่งเรือมานานแสนนานนะ

ตอนนี้เรือเริ่มชะลอเพื่อที่จะเข้าใกล้โป๊ะแล้วนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้มีเมฆคลึ้มมาทางนู้นครับ
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่อุปสรรคของเรานะครับผม
นี่นะครับคุณผู้ชมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือปีกโป๊ะนะครับ
อันนี้เป็นลักษณะเหมือนกับว่าสามเหลี่ยมนะครับเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปตรงวงโป๊ะนะครับ
ตรงนี้เขาจะใช้เสาเป็นไม้ไผ่สลับกับต้นตาลนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าคนที่ทำโป๊เนี่ยเหลือน้อยมากแล้วนะครับ
เขาทำกันมาประมาณเกือบร้อยปีแล้วแต่ก่อนเนี่ยหูมีเก้าสิบเจ้าร้อยเจ้า
ตอนนี้หูในเพชรบุรีเนี่ยเหลือเพียงแค่สามเจ้าเท่านั้นนะครับ
พอเข้ามาเรื่อยๆตรงนู้นจะเป็นห้องลวงครับเสร็จแล้วเขาก็จะยกประตูโป๊ะขึ้น
ตรงนี้พอน้ำลงไปแล้วเนี่ยปลาเขาก็จะวิ่งตามแนวนี้คุณผู้ชมครับ

นี่นี่นี่นี่อันนี้พี่เขากำลังสาวเชือกนะฮะเอาไปผูกกับผูกกับต้นตาลต้นนั้นนะครับพี่
คุณผู้ชมครับแหมตอนนี้น่าตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง
แค่ประคองตัวให้อยู่บนเรือนี่ก็ยากแล้ว
ขึ้นอันนี้ยากกว่าคุณผู้ชมครับ
แม้ได้มาทำอะไรท้าทายแบบนี้เนี่ยสุดยอดจริงเลย
เนี่ยคุณผู้ชม จะเห็นว่ามีแค่เชือกเส้นเดียวนะจ๊ะ
แล้วก็ต้องใช้มือในการคว้าแบบนี้เลย
โอเคคุณผู้ชมลองดูแหมมาแล้วมันต้องลอง
อ่าได้คุณผู้ชมเยี่ยมยอดแหม
นี่คือฟ่านนะครับผมหรือว่าประตูที่เขาใช้กั้น
นี่เนี่ยเห็นไหมอันนี้ห้องลวงแล้วก็ข้ามมาตรงนี้เดี๋ยวสักพักนะครับ
เขาจะยกขึ้นนะฮะแอบขาสั่นคุณผู้ชม
โครงเคงใช้ได้
ตอนนี้อวนก็หดเข้ามาถึงครึ่งนึงแล้วนะฮะ
ตอนนี้เตรียมที่จะช้อนปลาทูนะครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้เยอะแค่ไหนคุณผู้ชมครับ
ขณะที่เรากำลังสาวอวนช้อนปลาที่ติดอยู่กับโป๊ะนี่นะครับ
อยู่ดีฝนก็ดันตกลงมายังไม่ทันตั้งตัวเลย
ทำให้การจับปลาทูโป๊ครั้งนี้ดูทุลักทุเลขึ้นไปอีก
ปลาที่จับได้ในวันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
แต่ถึงจะได้ปลาทูไม่เยอะผมก็ยังไม่ถอดใจนะครับ
เพราะยังเหลือโป๊ะปลาทูอีกหนึ่งลูก
ตอนหน้ามาลุ้นกันต่อครับว่าการออกทะเลไปจับปลาทูโป๊ของผม
ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีจะสมหวังหรือว่าผิดหวัง
คู่กับสะบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง